ก็ป๊าบอกว่ามีแล้วว่าป๊าไปหายืมเงินเข้ามา

ที่กูโกรธโมโหมึงตรงที่มึง
พูดไม่หมดมึงพูดไม่หมด
ก็ใช่ไงก็บอก ก็บอกว่าไปยืมเงินเข้ามา กราบตีนคุยเลยพี่เลย
ก็บอกแล้วไงว่าไปหายืมเงินมา

ก็แค่ป๊าไปยืมเงินเขาอะ
ก็ฝ่ายชายที่เรียกตัวเองว่าป๊าเนี่ยฮะ

บอกไปยืมเงินมาภรรยาก็โกรธเลยทีนี้นะครับ

แต่โกรธที่บอกไม่หมดว่าไปยืมใคร
คือไป ยืมเงิน เงินกู้นอกระบบนะฮะ
หมื่นบาทนี้แล้วมันมีช่วงจังหวะที่ถึงขั้นแบบเหยียบศีรษะกันเลยอะ นะ ค่ะ
ผู้ชายคนนี้ไปยืมเงินนะฮะติดเงินกู้นอกระบบสามหมื่นแล้วเมียเนี่ยไม่รู้เรื่องนะครับ
ทีนี้แก๊งทวงหนี้เนี่ยมันก็ตามทวงนะครับ
ผู้ชายคนนี้ไม่รู้จะทำยังไงไม่กล้าบอกเมียด้วย
นี่เราไปคุยกับเขามาแล้วนะขวามือ
เขาบอกว่าเขาเลยตัดสินใจแก้ปัญหาแบบนี้ครับ
โทรหาเพื่อนสามคน นะเพื่อจะยืมกันเนี่ยรวมให้ได้สามหมื่นบาท
ได้เงินจากเพื่อนมาสามหมื่นก็โอนเงินไปให้กับแก๊งเงินกู้นะครับ
ทีนี้ในวันที่ยืมเงินเนี่ยนะครับผู้ชายคนนี้ก็ขับรถกลับมาที่บ้าน
ก็มาเจอเมียที่ร้านเสริมสวยที่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ตอนที่มาเจอเมียก็ไม่กล้าบอกเมียว่าเออนี่ก็คือพอติดเงินกู้

ก็ไปติด เงินเพื่อนเพราะต้องมาใช้คืนเงินกู้นอกระบบ
พอมาเจอเมียไม่กล้าบอกว่าเออเงินมันต้องใช้เงินอีกสามหมื่นไงไปคืนเพื่อน

เลยบอกว่าตอนแหมตอนที่ขับรถจากกรุงเทพเนี่ยนะจะกลับมาหาเมียเนี่ยที่ระยองเนี่ย
มาถึงแถวพระรามเจ็ดเจอด่านตรวจของตำรวจ ค่ะ
ตำรวจเนี่ยบอกเจอยาบ้าในรถสิบสองเม็ด
แล้วเรียกเงินสามหมื่นแลกกับการไม่ดำเนินคดี
อ๋อโดนจับยาอันนี้คือที่บอกกับภรรยา
บอกเมียว่าอย่างนี้ ก็เลยต้องเอาเงินเนี่ยจ่ายให้กับตำรวจนอกเครื่องแบบไป
แล้วตำรวจเขาก็เลยปล่อยตัวกลับบ้านเนี่ย
เห็นไหมกว่าจะมาถึงบ้านมันก็ช้าด้วย
ก็เลยเค้นถามจนสุดท้ายยอมรับสารภาพว่า
ยืมเงินเพื่อนมาสามหมื่นเพื่อเอาไปจ่ายเงินกู้นอกระบบ
พอรู้ความจริงก็ทีนี้ก็เดือดเลยฮะ เดือดเลยนะครับ ขึ้นเลย
บังคับให้สามีกราบเท้าตัวเองเพื่อขอโทษสามีก็ยอมกราบ
แต่จังหวะกราบเนี่ยภรรยาเอาเท้าเหยียบศีรษะสามีอีก

ฝั่งสามีบอกว่าที่โกหกเนี่ยเพราะว่าเงิน เดือนเนี่ยไม่ พอใช้ จ่ายใน ครอบครัว ก็ เต้นหมด ก็ใช่ ไงก็บอกกล้าเต้น
ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยไปกู้เงินนอกระบบมา
ทีนี้มันก็เหมือนกับดินพอกหางหมูต้องหาเงินไปคืนเงินกู้นอกระบบ
ก็เลยทำแบบที่เล่าให้ฟังไม่กล้าบอกเมียด้วย แล้วเมียเนี่ยดันไปสงสัยว่าเขามีผู้หญิงคนอื่น
แล้วเงินเดือนไม่พอใช้เพราะเอาเงินเนี่ยไปเปย์หญิงอื่น เอาไปกันใหญ่เลยทีเนี้ย
ซึ่งความจริงมันไม่ใช่ มันเป็นอย่างนี้จริง
เรื่องเรื่องว่าถูกจับยา จริงๆแล้วมันไม่ได้โดนจับ
แค่ผมเป็นหนี้แล้วผมก็หาเงินใช้หนี้โดยมีการยืมคนนู้นคนนี้หลายๆคน
พอกลับมาถึงบ้าน ก็เลยมาบอกเมียว่า
โดนจับยาเพื่อจะให้เมียเอารถไปเข้า
กู้เงินมาจะได้เอาเงินมาใช้หนี้คนที่ไปยืมเขามา
ก็โกหกไงว่าเรื่องนี้เรื่องว่าโดนจับยาเนี่ย
ฝั่งภรรยานะครับทุกผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ตรงนี้แล้วเนี่ย
เอายังไงต่อนะฮะเพราะสามีเขาก็สารภาพว่าแบบนี้ใช่ไหม
นี่เธอโพสต์นี่ฮะภาพใบสำคัญการหย่า
ฮะอย่าเลยเหรอ นี่แล้วบอกทางใครทางมัน
ในเมื่อเชื่อใจมาตลอดแล้วมาหลอกกันแบบนี้
ก็ขอจบชีวิตคู่ไว้เพียงแค่นี้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่โกหก
เกลียดที่สุดคือการโกหก รู้แต่ก็ยังทำ
ในเมื่อเลือกที่จะให้มันจบแบบนี้ก็จัดให้
ท่านผู้ชมครับเราไปคุยกับฝ่ายภรรยานะครับเธอบอกว่า
เมื่อเช้าเนี่ยเพิ่งพาสามี ไปหย่ามาสดร้อน
ความจริงนี่แต่งงานอยู่กินกันมาสิบห้าปีนะมีลูกด้วยกัน
เหลือเกิน ครั้งนี้หนักสุด ถึงขนาดแต่งเรื่องว่าถูกตำรวจจับยา
บ้า นี่ยังไงไม่มีทางคืนดีอย่างแน่นอนเธอบอก
เกือบจะสิบห้าปีแล้ว ทำไมเขาถึงเลือกคิดวิธีนี้ที่โกหกเราว่าเออมีตำรวจเจอยาแล้วก็ตำรวจเรียกเรียกเรียกเงินอะไรอย่างเงี้ยแต่
ทำไมเขาต้องต้องโกหกเอาคนอื่นมาเกี่ยวข้องด้วย ไม่หนูเขา เขาก็กัดเท้าหนูกัดตีหนูนะหนู หนูไม่อะ เอาอภัยให้ไม่ได้ เออรู้อยู่ สักครั้งหนึ่งได้ไหม เขาเขาหนูเคยให้โอกาสเขาว่าอย่าอย่าให้หนูผิดหวังในตัวเขา หนูเกลียดที่สุดโกหกหนูเกลียดที่สุดเลย นี่เหตุผลของ
ฝ่ายหญิงเขานะครับ ส่วนทางฝ่ายชายเราก็เลยไปคุย ค่ะ
ด้วยอีกครั้งนะครับทุกผู้ชมครับ เขาก็บอกกับทีมข่าวของ

จดทะเบียนหย่ากับอดีตภรรยามาแล้วแต่เขาก็จะส่ง

ส่งเสียเลี้ยงดูลูกกับอดีตภรรยาเหมือนเดิม เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะ
คือสิ่งหนึ่งที่พี่ผู้ชายคนนี้ทำถูกคือเป็นหนี้ต้องใช้
คือถ้าเราเป็นหนี้ใครก็ตามเนี่ยคือมันต้องใช้เขา
ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็ต้องคืนเงินเขา